ข่าวแรกวันนี้ใบตองจ๋าขอเริ่มที่ข่าวดีๆกันบ้างดีกว่า นะคะคุณผู้ชม ค่ะ ดี ค่ะ

ประเพณีนี้นะเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนั่นเอง
ปีนี้ค่ะพี่ไทยเอกพันธ์นะคะ
ไปขับเรือร่วมขบวนแห่พระหลวงพ่อโตค่ะ
คอยรับดอกบัวที่ชาวบ้านโยนลงคลองสำโรงอำเภอบางพีจังหวัดสมุทรปราการ
บรรยากาศโอ้โหอยากจะให้คุณไปยืนเต้นตรงนั้นมากเลยนะคะ
ประชาชนมารอโยนบัวกันสองริมฝั่งคลองอย่างหนาแน่นเลย
มีการเปิดเพลงจังหวะคึกคักสร้างบรรยากาศ
งานบุญประเพณีแบบสนุกสนานเลยนะ
พอชาวบ้านเห็นว่าคนในเรือเป็นพี่ไทยเท่านั้นแหละ

บางคนเนี่ยขอโยนบัวแหมแต่นิดนึงพลาดไปโดนหัวนิดนึง
ไม่โกรธไม่โกรธ โอ้นี่ไงแต่ไม่เป็นไร
โดยปิดท้ายค่ะยังมีขบวนแห่เรือสวยงามค่ะมีหญิงสาวแต่งชุดนางกินนารีอลังการ
เรียกว่าบรรยากาศประเพณีแห่พระโยนบัวปีนี้

ถ้าใครที่ฐานอะไรแล้วบัวเนี่ยนะที่ของเราเนี่ย

คำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง ใช่ต้องโยนให้ลงนะ
ถ้าไม่ลงโยนใหม่นะคุณ

แต่ก็ถือว่าเป็นประเพณีดีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้เนาะเป็นเทศกาลออกพรรษาวันพระนะคะ
พบเจอกับดาราสายธรรมะอย่างพี่กิ๊กมายุรินทั้งทีเนี่ย

กิ๊กบอกว่าถึงแม้ว่าออกพรรษาแล้วแต่เราก็ยังทำบุญกันต่อเนื่องได้นะ
ลองฝึกจิตด้วยการนั่งสมาธิค่ะเท่านี้เอง
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้จิตใจของเราได้แล้ว
ส่วนพี่กิ๊กเองนะคะช่วงสามเดือนต่อจากนี้
ค่ายธรรมะสามโครงการด้วยกันเลยนะ
ตั้งแต่ช่วงวันที่แปดตุลาคมค่ะ
โดยที่สุดท้ายนะคะจะจัดที่สำนักวิปัสนาสอนทวีจังหวัดฉะเชิงเซา
ตั้งแต่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทุกงานบุญของพี่กิ๊กจะมี
พี่ทงทงมกจกร่วมด้วยช่วยกันเสมอ
ถือว่าเป็นกรยานมิตรทั้งในแล้วก็นอกจอจริงจ้า

วันที่สามก็จะมีปกติเทศกาลก็ตักบาทเทโว
แล้วเราก็จะมีการเรียกว่าเราจะมีการทอดกระถิ่นเนาะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นหน้าบุญหน้ากุศลสำหรับพวกเราชาวพุทธ
อย่างไรก็ตามถ้าเรามุ่งมั่นจะทำความดีอย่างไร
ในช่วงที่เข้าพรรษาแล้วออกพรรษา
หากเรายังมีความรู้สึกว่าเราอยากตั้งมั่นทำความดีต่อก็ทำได้นะ
เวลามีงานวัดงานบุญอะไรอย่างนี้
ออกโรงทานก็จะชวนกันไปสองคนค่ะ
จะบอกว่าพี่ทงทำบุญทุกวันค่ะ
ทุกเช้าจะไปแบบช้อปปิ้งที่ตลาดเอง
แล้วก็มาแบบทำอาหารถวายพระเองทุกวัน
ถ้าวันไหนไม่ได้มีละครนัดเช้านะคะ
โอ้ก็ต้องร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ

ฝึกสมาธิเวลาพูดก็จะเย็นนิ่งแบบนี้